ผมเป็นคนที่ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด

ผมก็ไปขอที่สถาบันวัคซีนแห่งชาติ

ไม่มีใครโง่ทำอย่างนั้น ท่านประธานผมยืนยันนะ มันไม่มีคนที่โง่ขนาดนั้นหรอกครับคนที่
ทำอย่างนั้นมันต้องเป็นคนที่โคตรโง่เท่านั้น ผมไม่เชื่อฮะว่าจะมีคนโง่ทำอย่างนั้นมันโง่จริงๆโง่ดักดานจริงๆถ้าทำอย่างนั้น
จนวันที่สี่มิถุนายนท่านประธาน
สถาบันวัคซีนแห่งชาติก็ได้ส่งสัญญานะครับ
จัดซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกามาให้ผม ยี่สิบหก ล้านโดส
ที่ลงนามเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮะ
แต่ผมก็มีคำถามครับอ้าว สั่งซื้อไปหกสิบเอ็ดล้านโดส
แล้วสัญญาอีกสามสิบห้าล้านโดสไปไหนอะ
และแล้วครับแผนการจัดหาวัคซีนลวงโลก
ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็เริ่มโผล่เค้าลางแห่งหายนะเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายน
เมื่ออธิบดีกรมควบคุมโรคได้ให้สัมภาษณ์ว่า
ตัวเลขหกสิบเอ็ดล้านโดสเนี่ยในแผนการจัดหาวัคซีนเนี่ย
เป็นแค่ศักยภาพในการฉีด ไม่ใช่จำนวนวัคซีนแอสตราเซเนกา
ไม่ใช่จำนวนวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ต้องส่งมอบ
เอ้า ท่านประธานแล้วที่โหมประชาสัมพันธ์ผ่าน
ทุกช่องทางแบบเนี้ย มันหมายความว่ายังไงฮะ
นี่คือการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าให้ลงให้ให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าจะมีวัคซีนแอสตราเซเนกาหกสิบเอ็ดล้านโดส
นักข่าวก็รีบไปสัมภาษณ์นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นผมผมก็ไป
ไปถามเลยครับว่าตกลงแล้วเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีการส่งมอบวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ย
ตามแผนการส่งมอบคือ หกล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน โดส หรือไม่
ปรากฏว่าแทนที่นายอนุทินชาญวีรกูลจะให้ความเชื่อมั่นกับประชาชนฮะ
วันนี้ท่านตอบว่าอะไร นายอนุทินตอบว่าไง
นายอนุทินตอบว่าอย่าไปนับแบบนั้น
แอสตราเซเนกาต้องขายเราหกสิบเอ็ดล้านโดสในโดสในล็อตนี้
เราซื้อหกสิบเอ็ดล้านโดสวันหนึ่งก็ต้องถึงหกสิบเอ็ดล้านโดส
วันหนึ่งวันไหน ไม่ได้มีความมั่นใจเลยครับว่า
ไตรมาสที่สามเนี่ยคือเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนเนี่ย
จะมีวัคซีนเต็มแขนพี่น้องประชาชนตามทั่วที่ตัวเองพูดไว้ตรงเนี้ย
กลางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ยืนปากแจ๋วเนี่ยลิ้นกระดกอยู่ตรงเนี้ย
ทำให้ประชาชนทุกคนวันนั้นตกใจครับท่านประธานครับ
และจับตาดูครับว่าเดือนมิถุนายนนี้
เดือนกรกฎาคมจะมีสิบล้านโดสหรือไม่
จะเป็นแผนจริงหรือแผนลวงโลก
และในไตรมาสที่สามคือกรกฎาคมถึงกันยายนเนี่ย

มีเต็มโรงพยาบาลมีจนไม่พอเก็บ
ตามที่รัฐมนตรีของผมได้พูดไว้เมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หรือเปล่า
เรื่องนี้นะฮะเหมือนผมพูดถึงท่านรัฐมนตรี
จริงเนี่ยนะคนที่ต้องรับที่สุดไม่ใช่ท่านอนุทิน
แต่เป็นพลเอกประยุทธ์นะ พลเอกประยุทธ์จะโยนผิดให้พ้นตัวนะ
ให้นายอนุทินรับผิดคนเดียวไม่ถูกต้องนะ

เพราะที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ได้พูดถึงคำมั่น
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนครบหกสิบเอ็ดล้านโดส

พฤษภาคมพลเอกประยุทธ์ก็บอกอีก
ประเทศไทยมีวัคซีนตามแผนแล้ว หกสิบสาม ล้านโดส

ภายในปีภายในสิ้นปีหกสี่
ประชาชนห้าสิบล้านโดสต้องได้รับวัคซีน
ซึ่งต้องใช้วัคซีนร้อยล้านโดสนั่นแน่

โดยจะฉีดเดือนละ สิบห้า ล้านโดส เอาละ
และในวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ
ก็ยังพูดอีกฮะว่ายืนยันสัญญาจองซื้อวัคซีน
โดยระบุว่าทั้งหมดจะทยอยส่งมอบภายในปีนี้
ฉีดเดือนละสิบล้านโดสอ้าวจากสิบห้าล้านโดสลดลงเหลือสิบล้านโดสนะครับ
ทำไมคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีพูดกลับกอกกลับไปกลับมาแบบนี้

คนคนนี้เนี่ยเป็นคนหน้าคล้ายพลเอกประยุทธ์หรือเป็นพลเอกประยุทธ์จริงๆ
ท่านประธานดูคลิปผมตัดทั้งสามวันมาดูเลย
ผมยังให้คำยืนยันนะครับว่าวัคซีน ที่จะมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคนนั้นเป็น ไม่ใช่คลิปนี้ฮะกรุณาอย่ารีรันฮะเดี๋ยวประท้วงกันอีก นะคลิปที่สามนะครับ ไม่ใช่ ครับคลิปที่ สามครับ สยามไบโอไซเอนซ์นี่ก็คือเป็น เหมือนกับทางด้านบริษัทที่รับจ้างผลิต
ในส่วนของแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทย จะเริ่มทยอยส่งตั้งแต่เดือนมิถุนายนประมาณ สี่ถึงหก ล้านโดสนะครับ

ล้านโดส เพราะฉะนั้น ก็บวกในส่วนที่เรากำลังจัดหา
เพิ่มเติมวัคซีนทางเลือกก็คิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับ
ผมได้กำหนดให้เรื่องนี้เป็นมาตรการเร่งด่วน

ประชากรในประเทศไทยต้องรับวัคซีนอย่างน้อยร้อย
หรือคิดเป็นประชากร ห้าสิบ ล้านคน
นี้ประเทศไทยมีวัคซีนตามแผนแล้ว หกสิบสาม ล้านโดส
โดยเรามีแผนการกระจายและฉีดวัคซีนอย่างเป็นระบบ
เราตั้งเป้านะครับว่าจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้เดือนละสิบห้าล้านโดสเป็นระบบด้วยนะ

ซึ่งเราอยู่ในระหว่างการทำงานกับผู้ผลิตวัคซีนจำนวนหกรายแล้ว

ในส่วนของการเดินหน้า จัดหาวัคซีนเพิ่มเติมจนถึงตอนนี้
ยืนยันการจัดหาลงนามในสัญญาจองหรือสัญญาซื้อไปแล้ว

ทำได้เกินเป้าหมายที่เราตั้งไว้สำหรับปีนี้
โดยทั้งหมดจะทยอยส่งมอบ เข้ามา ทั้งหมดด้วยนะฮะ

จัดหาวัคซีนเพิ่มเติมอีกสำหรับปีหน้า
การเดินหน้าตามแผนฉีดวัคซีนนี้
เราจะสามารถฉีดวัคซีนให้ประชาชนได้โดยเฉลี่ย
ประมาณเดือนละกว่า สิบ ล้านโดส
หากวัคซีนส่งมาเพียงพอในแต่ละเดือน

จาก สิบห้า ล้านโดสตอนนี้ความมั่นใจเหลือแค่ สิบ ล้านโดสแล้ว
และแล้วครับแผนการจัดหาวัคซีนลวงโลก